เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วมันมีประเด็นเกิดขึ้นเมื่อสองสามีภรรยาคู่นี้ไปซื้อลอตเตอรี่มา ซื้อมาห้าใบ ฝ่ายภรรยาเนี่ยให้สามีเป็นคนเก็บแต่เธอบอกว่าเธอเป็นคนซื้อนะ แต่ให้สามีเป็นคนเก็บปรากฏว่างวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถูกรางวัลที่หนึ่งไปสองใบได้เงินสิบสองล้านบาทสามีเนี่ยแบ่งมาให้เธอใช้ประมาณสักเจ็ดแสนใช้หนี้ใช้ครับอืม อ่าครับ ลงทุนต่างๆนานา แล้วหลังจากนั้นค่ะขอตัวกลับไปบ้านเกิดแล้วหายไปเลย ติดต่อไม่ได้ครับ หายไปเลย
บล็อกเบอร์โทรศัพท์บล็อกทุกช่องทางการติดต่อ
คือหายไปแบบไม่มีปรีไม่มีขลุยอะไรเลยอะค่ะจนเธอต้องไปปรึกษาทนายอะ
เช็คที่ไปขึ้นเงินใช่ไหม ใช่ค่ะเนี่ยสิบเอ็ดล้านเก้าแสนนี่คือหักภาษีไปแล้ว
แสดงว่าไปขึ้นได้ถูกต้องได้เงินมาเรียบร้อยแล้ว ฝ่ายสามีเป็นคนไปขึ้น
แล้วเงินทั้งหมดก็คืออยู่กับสามีตลอดแต่สามีแบ่งให้
ช่วงแรกแรกก็แบ่งให้แบ่งให้ครับแต่ว่าหลังจากที่แบ่งมาให้เจ็ดแสนแล้วค่ะ
ที่เหลือหายไปเลยและที่สำคัญรถที่เอ่อใช้เงินที่ได้จากเงินรางวัลเนี่ย
ผ่อนเสร็จอะไรเรียบร้อยเนี่ยเอาไปด้วยครับขับรถคันนั้นไปด้วยอืม
ว่าอย่างนี้แล้วเนี่ยสามารถเอาผิด
หรือว่าฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายแบ่งเงินอะไรตาม
ข้อกฎหมายได้บ้างไหม เพราะตอนที่ไปขึ้นเงินเนี่ย
สามีไปขึ้นก็คือเขาก็ขึ้นในชื่อเขา เงินโอนเข้าบัญชีเขา ถูกต้อง
ใช่ค่ะ แต่คู่นี้เขาแต่งงานกันแบบไม่จดทะเบียนสมรสนะฮะ
ไม่ได้แต่งงานอยู่กินด้วยกันแบบไม่จดทะเบียนสมรส ใช่
ประมาณสองปีที่อยู่ด้วยกันใช่อืมซึ่งผู้หญิงคนนี้นะคะ
ก็คือนางสาวนัทธนันค่ะเธออายุสี่สิบห้าปีครับ
ส่วนสามีเนี่ยชื่อว่านายวรายุอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ ครับ
อย่างที่บอกว่าเขาไปซื้อลอตเตอรี่กันมาเนี่ยเขาบอกว่าไปซื้อที่
วัดพระศรีอานอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะซื้อมาห้าใบ
คำบอกเล่าแรกของฝ่ายผู้หญิงคือเธอบอกว่าเธอเป็นคนจ่ายเงินซื้อครับ
แต่ให้สามีเก็บไว้ก็เรื่องปกติอะคนเป็นผัวเมียกันอ่า
เก็บไว้ละกันแบบนั้นครับจนกระทั่งสามีเพิ่งมาบอก
วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะ
เลขห้าแปดเก้าสองสองเจ็ดเนี่ยถูกสองใบสิบสองล้านบาท
ตามปกติแล้วเธอก็บอกว่าก็อยู่กินกันมาปกติไม่มีอะไรนะคะครับ

หนี้เรื่องสินอะไรเดี๋ยวพี่ช่วยเองเรารอดแล้ว
แล้วก็ให้เงินมาใช้หนี้ให้เงินมาผ่อนรถนะคะ
รถที่ต้องเหลือผ่อนก็คือจ่ายไปหมดเลย
เท่ากับว่ารถนี่ก็ไม่ต้องผ่อนแล้วแล้วก็ใช้หนี้ใช้สินจำนวนนึงนะคะ
แล้วก็มีแบ่งเงินมาให้ลงทุนด้วยรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณสักเจ็ดแสนได้ ครับ
จนกระทั่ง หกพฤษภาคมวันวิสาขบูชาค่ะ
ฝ่ายสามีบอกเธอว่าพี่ขอกลับบ้านเกิดหน่อยนะที่สุโขทัย
ครับเธอก็ไม่ว่าอะไรก็ปกติก็กลับบ้านเกิดก็กลับไป
แต่เท่านั้นแหละค่ะหลังจากกลับบ้านเกิดไปในวันนั้นจนถึงวันนี้
ติดต่ออะไรไม่ได้เลย บล็อกทุกช่องทางการติดต่อค่ะ ให้คุณผู้ชมดูเช็คเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งว่าเนี่ย มันมีการขึ้นเงินแล้วก็เช็คเนี้ยมันถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆครับ
เงิน สิบเอ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาท ถูกหักภาษีไป หกหมื่น บาท
ระบุวันที่สี่เดือนกุมภาพันธ์ชัดเจนมาก
งวดที่ถูกรางวัลเนี่ยคือหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสาม
ใช่ค่ะ เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวติดต่อไปหานายวรายุแฟนของนางสาวณัฐนันนะคะ ครับ
ผู้สื่อข่าวเราติดต่อได้นะคือภรรยาติดต่อไม่ได้แต่ผู้สื่อข่าวเราติดต่อได้
เขาบอกเขายินดีให้ข้อมูลขอชี้แจงบ้าง
เรื่องที่ว่าประเด็นแรกก่อนเลยนะไปซื้อลอตเตอรี่นางสาวนัทธนันบอกว่าเธอเป็นคนจ่ายเงินใช่ไหม
เขาบอกว่าต่างคนต่างซื้อไม่ได้ซื้อด้วยกันอันนี้ฝ่ายสามีนะ
เขาบอกแม่ค้าพ่อค้ามีตั้งหลายแผงอยู่ในวัดพระศรีอาน ยอมรับว่าเป็นคนพูดบอกกับนางสาวณัฐนันเองว่า
มีสองเจ็ดคือเลขอะนะคะเจอสองเจ็ดกี่ใบให้ซื้อมาให้หมด วันนั้นที่ไปบอกเมียไปให้เมีย ให้เมียไปซื้ออ่าเจอสองเจ็ดกี่ใบซื้อมาให้หมด อ่า
ใช่ ซึ่งเขาก็ยอมรับนะคะว่าไม่รู้หรอกว่าฝ่ายหญิงอะซื้อมากี่ใบ แต่ว่าฝ่ายหญิงให้ข่าวว่าซื้อมาห้าใบใช่ไหมคะ ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าห้าใบนั้นน่ะเขาเป็นคนซื้อเองก็บอกแล้วว่าแยกกันซื้อห้าใบเนี้ยเขาเป็นคนซื้อเองจ่ายเงินเองแล้วก็เก็บไว้เอง
ไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้ไม่ได้เป็นเพราะว่าฝ่ายหญิงซื้อแล้วมาให้เขาเก็บเอาไว้
ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนบอกว่าเขาซื้อห้าใบแล้วก็เก็บไว้เองใช่ไหม ฝ่ายหญิงบอกว่าผู้หญิงเป็นคนซื้อ
แล้วก็ให้สามีเก็บไว้แต่ตัวเขาบอกว่าไม่ใช่ต่างคนต่างซื้อไอ้ห้าใบที่เขาเก็บไว้เนี่ยคือตัวเขาซื้อเองไม่ใช่ภรรยาซื้อ
ส่วนตัวเขาเนี่ยก็ตั้งใจจะซื้อเลขท้ายห้าแปดเก้าแต่ไม่เจอไม่มีนะคะไปเจอห้าแปดเก้าที่เป็นเลขหน้าแทนแล้วก็มีเลขท้ายเป็นสองสองเจ็ดด้วยเขาก็เลยซื้อมาสองใบเพราะว่ามีเงินติดตัวอยู่สองร้อย
จนกระทั่งออกรางวัลหนึ่งกุมภาพันธ์มานั่งตรวจลอตเตอรี่ด้วยกันสองคนผัวเมียนั่งตรวจด้วยกันนะคะ ฝ่ายหญิงก็เอาลอตเตอรี่ที่ซื้อมาให้ตรวจแล้วก็ใบอื่นๆด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ได้ซื้อแค่ที่วัดพระศรีอานก็ซื้อจากที่อื่นวันอื่นรวมรวมรวมรวมกันมาหลายใบค่ะก็ปรากฏว่าไม่ถูกรางวัล ส่วนอีกสองใบ อืม

ซึ่งเขายืนว่าเขาไปซื้อห้องห้องเองแล้วเขาไปเก็บไว้ด้วยเก็บไว้เองด้วยแล้วก็เก็บไว้เองแล้วไปแอบตรวจเองทีหลังแล้วพอเขารู้ว่าถูกรัววันที่หนึ่งเขาพูดกับเราตรงเลยว่าไม่อยากบอกภรรยาเลยความจริงไม่อยากบอกเลยไม่อยากบอกเลยว่าถูกรัววันที่หนึ่งทำไมเขาบอกว่าเขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเรื่องเงินเงินท

ครั้งแต่ไม่เคยแบ่งเงินให้เขาเลย ใช่ ปีที่แล้วถูกตั้งสี่ล้าน ลอตเตอรี่มีมีรางวัลสี่ล้านด้วยลอตเตอรี่ อ๋อรวมๆกันเขาบอกว่าถูกรวมๆกัน ก็เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยบอกเลขไปตั้งหลายครั้งยุให้ซื้อเพิ่มก็หลายใบถูกรางวัลมาก็หลายงวด อ๋อ
รวมกันสี่ล้านแต่เขาไม่เคยได้รับแบ่งเงินเหล่านั้นเลย
ครับ และยังเปิดใจต่ออีกด้วยว่า ระหว่างที่คบกันอะเขาก็ไปเป็นคนขับรถส่งของให้นะ
อืมเขาใช้คำนี้อันนี้เขาพูดนะคะฝ่ายสามีเป็นคนพูดบอกว่าจะใช้คำว่าขี้ฆ่าก็ได้อะเขาพูดคำนี้เลยอะ
เขาบอกว่างานมันก็หนัก ค่าแรงก็ได้วันละห้าร้อยไม่เคยได้ส่วนแบ่งจากรายได้ฝ่ายหญิงเลย
ฝ่ายหญิงมีเงินกว่าเขาเยอะส่วนตัวเขาลำบากเขาก็เลยรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจฝ่ายหญิงเรื่องเงินเงินทองทองมาพักใหญ่แล้ว
ตอนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งแวบแรกก็ไม่อยากบอกแล้วก็เลยลองใจฝ่ายหญิงหลายอย่าง
ทั้งเรื่องรถที่เขาเอาเงินไปจ่ายที่ติดค้างไฟแนนซ์ให้ฝ่ายหญิงก็บอกว่าเดี๋ยวจะโอนรถเป็นชื่อเขา
แต่จนบัดนี้ก็ยังไม่โอนก็บ่ายเบียงมาตลอด อืม ผู้สื่อข่าวก็เลยถามนะคะว่าไหนๆเคยคบหากันทำมาหากินด้วยกันน่ะ
ตกลงแบ่งเงินคนละครึ่งไหมล่ะจะได้จบจบ ก็คนละหกล้าน เออจบจบไปเลยคนละอืมสองฝ่าย

เอาแค่เรื่องลอตเตอรี่ห้าใบที่ซื้อในวันนั้นที่ วัดพระศรีอาน
ฝ่ายหญิงบอกว่าเงินเขาซื้อและก็ให้ฝ่ายชายเก็บ
แต่ฝ่ายชายบอกว่าเปล่าเลยแยกกันไปซื้อ
เขาก็เก็บของเขาไว้จนเอามาให้ตรวจแล้วมันไม่ถูก
ส่วนตัวเขาเองเขาไปหาเขาเจอสองใบเขาซื้อแล้วเขาถูก

โดยเฉพาะล่าสุดที่เราได้ข้อมูลจากทางฝ่ายชายเนี่ย
เราก็เลยเอาข้อมูลจากฝ่ายชายที่บอกเราเนี่ย
ลองไปถามนางสาวนัทธนันฝ่ายหญิงอีกทีหนึ่ง
เธอยังยืนยันเหมือนเดิมนะ อืม บอกว่าลอตเตอรี่ในวันนั้นเนี่ย
ที่ซื้อเนี่ยห้าใบเนี่ยเธอเป็นคนจ่ายเงินเองกับมือ
และมั่นใจว่าไอ้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเนี่ย
มันคือสองในห้าที่เธอซื้อนี่แหละ ไม่เกี่ยวกับที่ว่าฝ่ายชายบอก ค่ะ
ไปเดินเดินแล้วผมเจอของผมเองอืมที่ฝ่ายชายบอกว่า
ลอตเตอรี่เอาไว้เนี่ยนะไม่ได้เป็นอย่างที่ฝ่ายชายอ้าง
ฝ่ายชายไม่เคยมีลอตเตอรี่เก็บไว้ หากเขาบริสุทธิ์ใจจริงทำไมไม่บอกตั้งแต่วันแรก
ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งที่ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน
เธอเป็นฝ่ายหาเงินดูแลฝ่ายชายทุกครั้งเวลาเสี่ยงโชคด้วยกัน
ใช้เงินของเธอเองทั้งนั้นเป็นคนลงทุน
ซื้อเสียอะไรของเธอเนี่ยเธอบอกว่าเธอเงินเธอหมดเงินเธอทั้งนั้น
ลองฟังทั้งสองฝ่ายหน่อยกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับในข้อมูลที่เขาให้มา
ไปด้วยกันเนี่ยไปด้วยกันผมซื้อแค่สองใบเลย เขาก็เลยบอกว่าอืมเธอ
ถ้ามีสองเจ็ดซื้อไปเลยมีกี่ใบเอาไปหมดเลย
แล้วพี่ก็จ่ายเงินแม่ค้าส่งให้เขาก็เอาลอตเตอรี่เก็บใส่กระเป๋า
ห้าใบใช่ไม่ได้แยกไม่ได้แยกเลยแล้วพี่ก็ไม่ได้ท้วงเหมือนหนู
ก็ตรวจหวยด้วยกันในบ้านนี่แหละไปเปิดแอร์ตรวจตั้งแต่สามโมงกว่า
กระเป๋านี้เขาเป็นคนเก็บอยู่แล้วกระเป๋าเขากระเป๋าตังค์ก็พกมาหนู
มันมีบัตรมีอะไรเราต้องพกตลอดอยู่แล้ว
แต่ไอ้ที่ลอตเตอรี่ซื้อด้วยกันเขาเป็นคนพกไม่ได้มารวมกัน
ซื้อแยกยังไงมันก็ไม่จริงถ้าคุณมีความบริสุทธิ์ใจจริง
วันที่หนึ่งคุณต้องเอาลอตเตอรี่ที่เราซื้อบอกว่าเนี่ยเธอเราซื้อไม่ถูกอะไรถูกไหม
แต่นี่คุณเก็บใช่มาให้ดูแล้วคุณก็ไม่บอกเราอีกคุณก็เก็บไปเลย
มาบอกตอน มาบอกตอนที่ว่าคุณไปขึ้นเงินวันที่สามกุมภาแล้ว
ไม่บอกอันนี้คุณไปขึ้นเงินมาสิบเอ็ดล้านกว่าแล้วนะ
คือไปเอาเงินมาแล้วถึงจะมาบอก ใช่ใช่ไปเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นแล้ว
แล้วมาบอกพี่อีกทีวันที่เจ็ด อ่า
อันนี้คือเรื่องของตกลงใครซื้อใครเก็บ ค่ะนะมีเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกัน
การทำงงทำงานทำมาหากินอยู่ด้วยกันสองปีเนี่ยแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ตามเนี่ย
แต่ฝ่ายชายบอกโอ้โหผมเนี่ยถูกเอาเปรียบเหลือเกิน
ถูกรางวัลที่หนึ่งผมแทบไม่อยากบอก
ถูกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ไปบอกวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ
แต่ฝ่ายหญิงบอกไม่จริงเลยใช้ชีวิตคู่กันเนี่ยนี่ดูแลอย่างดีนะ
ดูแลช่วยเหลือกันมาตลอดร่วมทุกข์ร่วมสุขเธอว่าอย่างนี้

จริงผมอยู่กับเขาที่ว่ารับจ้างเขามาเนี่ย
เขาไม่มีน้ำจิตน้ำใจให้ผมเลยผู้หญิงคนนี้

เพราะว่าหนึ่งเราไม่ไว้ใจระบบการเงินที่เขาใช้แล้ว
เขาใช้เงินเยอะเกินเขาใช้เงินฟุ่มเฟือยมาก เออ
ปีที่แล้วเนี่ยผมพาเขาถูกหวยนะ
เกือบสี่ล้านเนี่ยอืม แต่เขาไม่เคยแบ่งให้เราสักบาทเลย ค่ะ
ผมน้อยใจมากผมแล้วก็ผมก็เสียใจมากเลย
แต่แต่ที่ถูกเยอะเนี่ยเป็นเพราะผมลงตัวเลขให้เขา
ลงจำนวนเงินให้เขา อืม นั่นแหละเขาถึงถูกเยอะแยะมากมาย อื ม

ที่หมดบุญคำพูดนี้น่าจะเป็นของเขามากกว่า
แต่เขาก็รู้ทุกอย่างว่าพี่มีหนี้สินเยอะ
พี่ก็เลยบอกว่าคือเงินก็ใช้ในกระเป๋าเดียวกัน
เพราะพี่เป็นคนพี่เป็นคนหาเงินอยู่แล้ว
ขับรถกับส่งของจะให้พี่ไปยกของ
พี่ยกไม่ไหวอยู่แล้วในเมื่อคุณกินอยู่กับเรา
คุณเป็นสามีภรรยากันเหมือนหนู
เขาก็ต้องช่วยเราอันนี้มันเป็นมันเป็นมันเป็นไอ้นี่ของผู้ชายอยู่แล้วถูกไหม
มันเป็นของสุภาพบุรุษอยู่แล้วถูกไหม
แต่คุณไปคุณไม่คิดถึงใครแล้วคุณทิ้งไปเลยอะ
แต่พอคุณคือทะเลาะกันอย่างนี้ห้าหกรอบเลยนะ
เขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออช่างมันเถอะเราก็ไม่ได้มีอะไร
คือเราไม่มีคนขับรถไงหนูเพราะว่ามันต้องขับรถกระบะลงของ
แล้วพี่ก็ยกของไม่ได้อยู่แล้วแล้วพี่จะใช้เขาเป็นธาตุ ไม่ใช่เลยอะ ผมก็
เคืองมาตั้งแต่ปีที่แล้วมาแล้วมาแล้วสะสมมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยนี่ผมมาลองใจ
เขาเนี่ยบอกอ้าว โอนรถอะผมเอารถออกมาให้ โอนให้ผมได้ไหมให้ผมไปใช้ได้ไหมเขาก็ได้ได้ได้เดี๋ยวดูโอนให้
เลยพอพอเอาออกมาปุ๊บเขาไม่ยอมโอนเขาบิดไปบิดมามัน
ไม่ใช่นี่เป็นการลองใจของผมว่าผู้หญิงคนนี้ผมจะอยู่ด้วยไหมได้ไหม
ล่าสุดเนี่ยไปถอนรถกระบะมาเนี่ยเขาบอกว่าเออโอนให้ผมได้ไหม เขาบอกเออเดี๋ยวหนูโอนเลยหนูโอนเลยอ้าวคุณพอเอาออกมาปุ๊บเงินสี่แสนโอนออกมา เขาก็ไม่ยอมโอนเขาก็บิดนู่นบิดนี่บัตรประชาชนไม่อยู่บัตรประชาชนอยู่ที่ชลบุรี
บิดผมมาเป็นเดือนผมก็ให้โอกาสแล้ว

คุณอย่าเอาเปรียบกันนะถ้าเอาเปรียบกันผมไม่อยู่กับคุณ

แล้วพี่บอกว่าบัตรประชาชนพี่ลืมไว้น้องสาว

ส่งมาแล้วหนูสำนักงานเขตมันก็ยังไม่เปิด

ทุกคนมันก็กลัวโควิดกันหมด

แต่แค่รถสามแสนหกคุณเราอยู่กินกันมา

แต่มันสมควรไหมมันน่าเกลียดไหมอะ
พี่ไม่ได้คิดอะไรพี่ไม่ได้คิดว่าพี่จะไม่โอน

แต่เขาว่าพี่เกี่ยงไปเกี่ยงมาไม่โอน
พูดง่ายเขาไม่เสียตังค์ตรงนี้สามแสนหกเขาจะเอาคืน

พอเขาถูกหวยมีเงินเขาก็เริ่มไม่ไว้ใจพี่แล้ว

แต่เราไม่มีอะไรไงหนู
ซึ่งช่วงบ่ายวันนี้นะคะฝ่ายหญิงก็เดินทางไปที่สอนอท่าข้าม

แต่ตำรวจเขาก็ให้คำแนะนำมาเหมือนกันนะคะ

สรุปความได้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
จะเดินทางไปยื่นเรื่องขอให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรี
เป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยแบ่งเงินรางวัลให้นะคะ ครับ
ซึ่งเราก็ถามทางฝ่ายชายอีกว่า
ถ้าผลออกมาเป็นแบบนี้มาไกลเกลี่ยกันเนี่ยโอเคไหม

แบ่งคนละครึ่งก็ไม่ยุติธรรมสำหรับเขาอยู่ดี
เพราะเขามั่นใจว่านี่มันเงินของเขา
เขาซื้อเองเขาถูกเอง
ถ้าฝ่ายหญิงจะฟ้องเขาก็พร้อมจะตั้งทนายสู้ค่ะ
คือตอนนี้ถ้าจะพูดเรื่องกรรมสิทธิ์ลอตเตอรี่เนี่ย
ผมไม่รู้ว่ามันจะเลยจุดนั้นหรือยังนะ
ข้างหลังเขาจะมีพิมพ์เอาไว้แล้วใช่ไหม

เงินคุณก็ได้อะ นี่เขาขึ้นเงินแล้วเขาเข้าเช็คโอนเงินให้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย คือเพราะฉะนั้นการจะไปไล่ ใช่มีชื่อมีอะไรหมดแล้วอะ
ย้อนหลังว่าใครซื้อใครจ่ายเงินพิสูจน์ลายนิ้วมือลอตเตอรี่ของใครมีเซ็นชื่อไว้ไหม
อันนี้มันจะเลยจุดนี้หรือยังใช่ไหมทีนี้ถ้าจะไปจุดต่อไปมันคือจุดอะไร
ก็คงจะต้องเป็นเรื่องว่าความสัมพันธ์ของสองคนละ อยู่ด้วยกันในฐานะสามีภรรยาเป็นสินสมรสไหม ไกลเกลี่ย
เป็นทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างที่อยู่ด้วยกันไหม แต่เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรส ค่ะ ใช่
แล้วอยู่สองปี อ่าตรงเนี้ย ถ้าจะไปเจรจากลายเกลี่ยหรือว่าฟ้องกันเนี่ย อืม
ในลักษณะแบบนี้ มันก็ต้องมาพิสูจน์ทราบ ในชั้นศาลหรือว่าชั้นอายการหรือว่าชั้นตำรวจ
นักงานสอบสวนก็แล้วแต่ว่าเฮ้ยตกลงนี่คือสินสมรสนะ
ค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณถูกมาไม่รู้ว่าคุณจะซื้อไม่ซื้อเงินใครไม่รู้ว่า
ไม่ใช่ว่าคุณได้มาแล้วคุณเอาเช็คเข้ากระเป๋าเงินเข้าบัญชีแล้วคุณก็
ไปเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปตรงนั้นนะ
แต่ทีนี้นะครับถ้าถามว่าเอาแล้วตกลงใครซื้อห้าฉบับเนี้ยที่ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเนี่ย
ค่ะทางฝ่ายหญิงเขาบอกว่าใช่แน่แน่ส่วนฝ่ายชายเขาบอกว่าโอ้ยผมซื้อแยก
อืมผมซื้อผมเองสองใบผมเดินไปดูคนเดียวแล้วผมถูกรางวัลที่หนึ่ง
วันนี้ทีมข่าวของเรานะครับไปที่วัดพระศรีอานที่รัชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้เจอกับพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับ บอกว่าส่วนใหญ่แล้วพ่อค้าแม่ค้าที่จุดนี้เนี่ย
จะเป็นกลุ่มเร่ขาย อืม อ่าไม่มีเจ้าประจำนะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมครับอ่า
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเท่าที่จำได้นะหนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ย
ก่อนที่สลากจะออกงวดนั้นมีคนขายอยู่ที่นี่สามเจ้า
เจ้าหนึ่งเป็นผู้ชายสูงอายุ ส่วนอีกเจ้านะครับ
เป็นผู้หญิงแล้วก็อีกเจ้าเนี่ยเป็นเด็กที่มาขาย
ซึ่งคนที่เราเจอเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ยินจากเพื่อนว่าอ่า
คนที่ซื้อเนี่ยที่เขามีปัญหากันเนี่ยมาซื้อกับเด็กแต่ตอนนี้เด็กคนนั้นก็ไม่ได้ขายลอตเตอรี่แล้ว
เนื่องจากมันเป็นช่วงโควิดสิบเก้าก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้ว
เด็กคนนั้นเนี่ยได้ขายให้ใคร แต่ต้องเป็นเลขนั้นด้วยนะ ยากไปอีก
ค่ะเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะใช่อยู่ที่ว่าเขาจะจำได้หรือเปล่า
ต้นคงต้นคั่วมันต้องดูเยอะไปหมดแต่อย่างที่ผมบอกอะ
มันเลยจุดนั้นไปแล้วหรือเปล่า ใช่เพราะมันผ่านการขึ้นเงิน
ผ่านการโอนเงินแล้วอะนะ ขณะที่ พระอาจารย์สุเทพนะครับ
ท่านเป็นพระลูกวัดพระศรีอานนะครับบอกว่าเมื่อสามวันก่อนนะ
นางสาวนัทธนันฝ่ายหญิงมาที่วัดมากับเพื่อนสองคนมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อขัน
บอกว่าขอให้ชนะคดีตอนนั้นหลวงพ่อก็ไม่รู้ว่า
เขามีเรื่องเดือดร้อนอะไรคดีอะไรแต่ก็ได้ให้ธรรมะไปนะ
แล้วก็บอกไปว่าให้มีคิดมีสติมีอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะ
ซึ่งนางสาวนัทธนันเนี่ยก็ระบายออกมาให้พระฟังบอกว่าเนี่ยหนูถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วถูกผัวโกงไป เดี๋ยวจะให้ทนายไปฟ้องแล้วจะฟ้องสื่อด้วย
อันนี้พระท่านเล่าให้ฟัง ขณะที่ท่านจ้าวาดวัดพระศรีอานครับ ค่ะ
พระครูวิทิตพัฒนาโสพลท่านบอกว่าหลังจากพบ พระกรุแตก
เมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาใต้แท่นตั้งโลงแก้วเนี่ย
บรรจุสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่ขันอดีตท่านเจ้าวาดเอาไว้
ทำให้มีผู้คนเดินทางมากราบไหว้ มาบูชา พระยอดขุนพลที่วัด
วันละหลายร้อยคน มีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเร่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
เดินทางมาหารายได้กันเป็นจำนวนมากทางวัดไม่มีการให้ตั้งแผงขายสลากแบบถาวรนะครับ
กล้องวงจรปิดหน้าวิหาร ก็บันทึกภาพย้อนหลังได้แค่เจ็ดวัน
อ่าตั้งแต่มกราคมเนี่ยคนมาวัดเยอะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะย้อนมกราคมไปถึงก่อนจะถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
วันที่สลากออกแล้วมีปัญหาของสองผัวเมียนี้เนี่ยทางวัดบอกว่าโอ้โห
จะมาบอกว่ามีคนขายอยู่แค่สามเจ้าเนี่ยอันนี้ก็คงจะพูดแบบนั้นไม่ได้
เพราะเขาก็เล่ไปเล่มาไปไปมามาเยอะแยะไปหมด
เนื่องจากที่วัดไม่ให้ตั้งแผงขายสลาก อะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะ ค่ะ
อืมสุดท้ายแล้วว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไง อืมอ่า